ที่นครศรีธรรมราชนะคะเป็นอีกหนึ่งเหตุสลดค่ะ
ของคุณแม่เมายาของดิฉันเป็นพ่อเมายาเหมือนกัน
แต่เหตุการณ์มันร้ายแรงกว่านั้นมากนะคะ
พ่อคนนึงเมายาเสพติดภรรยากับลูกชายวัยแปดขวบนอนหลับอยู่ในห้อง
สิ่งที่พ่อคนนี้ทำคือไปหยิบขวานมานะคะเดินเข้าไปในห้อง
แล้วฟันทั้งเมียฟันทั้งลูกแบบไม่ยั้งจนลูกตายคาห้องนอนเลยค่ะ
เหตุสลดนี้เกิดขึ้นเช้ามืดเมื่อวานนี้นะคะ
ในพื้นที่ตำบลกำโลนอำเภอลานสกา
ตำรวจสพลันสกาเนี่ยเขาได้รับแจ้งเหตุว่ามีพ่อคนหนึ่ง
เอาขวานฟันลูกชายของตัวเองจนเสียชีวิต
ก็รีบนำกำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปตรวจสอบในบ้านหลังเกิดเหตุเลยค่ะ
เข้าไปถึงเนี่ยผงะเลยนะคะ
เพราะสภาพที่เห็นคือศพของเด็กชายวัยแปดขวบ
ถูกฟันด้วยขวานเข้าที่ศีรษะจนสมองไหล
มีแผลถูกฟันที่ลำคออีกสองแผล
ใบหน้าอีกหนึ่งแผลใบหูซ้ายขาด

ส่วนแม่ของเด็กชายวัยแปดขวบ

โดนฟันเหมือนกันโดนฟันเข้าไปที่ลำคอ

ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนครศรีธรรมราช
สอบถามญาติญาติเล่าให้ฟังบอกว่า

อยู่ฝ่ายสามีเนี่ยฝ่ายสามีอายุยี่สิบเก้าปีนะ
คุ้มคลั่งเมายาเสพติด
ขวานจากบ้านอีกหลังนึงที่อยู่ใกล้กันอะ
เดินเข้ามาหาเรื่องทะเลาะกับภรรยา
เพราะว่าตัวสามีเนี่ยระแวงว่าภรรยาจะไปมีผู้ชายอื่น
ภรรยาก็ยืนยันแล้วยืนยันอีกบอกว่าไม่จริง
ไม่เคยมีไม่ได้นอกใจไม่คุยกับใครทั้งนั้น

เงื้อขวานแล้วกระหน่ำฟันภรรยา
แล้วก็ลูกชายที่กำลังนอนหลับอยู่

ญาติญาติได้ยินเสียงร้องโวยวายก็ต้องรีบวิ่งเข้ามาห้าม
แล้วก็พยายามช่วยเหลือสองแม่ลูกนะคะ

มีประวัติติดยาเสพติดมานานมากแล้วค่ะ
ที่ผ่านมาก็พยายามพาไปบำบัดรักษาหลายต่อหลายครั้ง
แต่ทำยังไงก็ไม่หายสักที

ตำรวจรู้มาว่าหนีไปแต่ว่าไปได้ไม่ไกล
ก็เลยระดมกำลังเข้าปิดล้อมค้นหา
จนไปเจอตัวเดินวนเวียนอยู่ใกล้กับบ้านที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ

เมายาพูดจาก็ไม่รู้เรื่อง

ร้องไห้ตลอดเวลาไม่หยุดเลย

และสอบสวนผู้ก่อเหตุอีกครั้งอย่างละเอียด
ซึ่งเบื้องต้นแจ้งไปสองข้อหาแล้วนะคะ

และพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เพราะว่าภรรยาเนี่ยยังคงอาการสาหัสอยู่